คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
ถึงเส้นทางธุรกิจตั้งแต่วันแรกสู่ความสำเร็จ
สำหรับธุรกิจที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจที่
ประสบความสำเร็จนะครับ และก็น่าสนใจมากๆ
เป็นการต่อยอดจากการเป็น partner กับบริษัทต่างชาตินะครับ
ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วทั่วโลกนะครับ
มาพัฒนาเพื่อที่จะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์
กับลูกค้าในประเทศนะครับ รวมถึงในภูมิภาคเรามากขึ้นด้วยนะครับ
คุณธนากรเกษตรสุวรรณครับ สวัสดีครับ คุณธนากรครับผม
ครับ สวัสดีครับ คุณ แดนนี่ครับ ถือว่าวันนี้เป็นเกียรติ มากๆเลยนะครับ จริงๆคำถามแรกที่ปกติผมจะต้องถามก็คือ
ปี ใช่ครับ ใช่ครับ อีก เก้าสิบหก ปีเลยครับ เกือบ ร้อยปีแล้วนะฮะ
ก็เลยไม่เป็นเหตุเป็นผลที่จะนำเข้ามาได้แล้วเปิดตลาดที่จะเติบโตได้มากขึ้น ก็เลยคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราคิดว่าเราควรที่จะหาวิธีการที่ผลิตในประเทศไทยได้
ผลิตที่บ้านเรา และส่ง ออก ผลิตที่บ้านเรานี่แหละครับ

คือวิธีการจัดจำหน่ายเนี่ยถ้าเป็นการส่งออกทั้งหมดนี้เนี่ย

ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน เรามีบริษัทชื่อ Globis Venture นะครับ
เป็นคนที่ดูแลทำการตลาด

ในประเทศไทยตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขานะครับ

เรามีอยู่ที่ลาดพร้าวมีที่ปิ่นเกล้าแล้วก็มีที่เมกะบางนานะครับ อืม
เช่นอะไรบ้างครับ คือสินค้า Lazy Boy เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่เป็นเก้าอี้ เพราะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปใช้ในพื้นที่ต่างๆมี ครับ
เราโชคดีที่ทางโรงพยาบาลสำคัญสำคัญของประเทศนะฮะครับ

ถ้าย้อนไปถึงตอนนั้นนะครับเริ่มต้นเป็นไปมายังไงครับ
ในช่วงที่ผมออกมาทำเองนะฮะอายุประมาณสัก
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตลาดเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเริ่มโตขึ้นนะครับ
ผมเปิดบริษัทขึ้นมาสองแห่งใกล้เคียงกัน
บริษัทนี้จะทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งเป็นธุรกิจที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่เดินทางไปประเทศแคนาดากับประเทศอเมริกา

เราเลยช่วยทำตลาดเฟอร์นิเจอร์ให้กับเพื่อนๆ
บางคนก็เปิดร้านก็มีหลายรูปแบบนะครับผมกับเพื่อนก็อยู่ในข่ายนี้เหมือนกัน ครับ
ที่คุณธนากรบอกว่าตัวหนึ่งแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ย
คือเป็นยุคนั้นที่ว่ามันน่าสนใจเพราะเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายจริง
ถึงกล้ายอมรับเรา แล้วก็กล้าตัดสินใจให้เราเปิดโรงงานในประเทศไทยครับ อืม
นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ ผมเข้าใจเองนะครับว่าเนื่องจากผมทำธุรกิจกับอเมริกาแคนาดานานพอสมควร ครับ
ผมว่าทุกๆดีลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต่างต้องศึกษาซึ่งกันและกันนะฮะ
เข้าใจว่า ผมมีพรรคพวกหรือมีเพื่อนในวงการธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่รู้จักกับกลุ่มพวกเขากัน ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่นับจากศูนย์นะ นับจากศูนย์นะไม่ใช่นับจากหนึ่ง
ไม่ใช่นับจากหนึ่งนับจากศูนย์ก็คือเริ่มต้นใหม่หมดนะฮะ
ก็ยอมรับว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราไม่ได้มีโรงงานเอง
เราเช่าโรงงานนะครับ เราเช่า โรงงาน จากตอนแรก สุดเลย
แรกสุดเลยเพื่อที่จะทำตัวให้พร้อมก่อน คือคือผมมีความเชื่อว่า
จะทำอะไรเนี่ยต้องทำให้พร้อมก่อน เราก็ทำในเรื่องของ train
เรื่องคนจนกระทั่งทีมทุกอย่างครบเรียบร้อย แล้วเริ่มผลิตบางส่วน ครับ
จนกระทั่งเรามั่นใจว่าเราทำได้แน่นอน ถึงขนาดนี้เราก็ขยับแล้วฮะ
ก็เริ่มต้นในการสร้างโรงงานที่หนึ่ง แล้วตามโรงงานที่สอง ครับ
แล้วก็โรงงานที่สามครับเราก็ต้องใช้เงินจำนวนพอสมควรนะฮะ
โดยส่วนตัวก็มีเงินทุนบ้าง แต่ไม่ได้มากพอที่สามารถจะสร้างโรงงานทั้งโรงงานได้นะครับ
ต้องขอบคุณธนาคารกรุงเทพนะครับที่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านที่แท้จริงนะครับ
ก็เข้าไปคุยนะครับ เข้าไปเล่าโปรเจกต์ที่เราจะทำ
ทางกรุงเทพก็เห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเป็นไปได้
วงเงินที่สองก็ขอธนาคารกรุงเทพเช่นกัน จนกระทั่งโรงงานที่สามก็ธนาคารกรุงเทพเช่นกัน ครับ
เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นฐานที่สำคัญ
คือเรามีความเชื่อว่าแบรนด์ที่ดีเนี่ยต้องไปกับฐานลูกค้าที่ถูกต้อง
ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคง เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องแบรนด์มาก ๆ

ใช่ครับ เล็กลง บางลงราคาย่อมเยาขึ้น ราคา
สอบถามราคาได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่ครับเผื่อคุณผู้ฟังอยากจะโอ้
ต้องบอกว่าแบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยประมาณ สาม ปีใช่ไหมฮะ ครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะมีวัตถุดิบเพียงพอ
ความหมายก็คือว่าคนงานมีงานทำอาจจะต้องแบ่งช่วงทำงานกัน
ลดจำนวนวันจำนวนชั่วโมงลง เพื่อให้บริษัทดำเนินการต่อได้ ครับ

ก็เลยกลายเป็นว่าเรามียอดขายที่ขึ้นมามหาศาล

สำหรับธุรกิจที่มี partner เป็นต่างชาตินะครับ

วัตถุดิบตัวที่สองคือพวกหนัง
ท้าทายที่สุดของจุดนี้คืออะไรครับที่เราต้องนำเข้า
ความท้าทายเป็นเรื่องของการวางแผนกระบวนการผลิต
นี่คือการวางแผนที่ต้องใช้ประสบการณ์สูงเลยนะครับ

อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการที่เราต้องซื้อขายของจากต่างประเทศนะครับ
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาทไหมครับ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุดิบทั้งหมดที่เราซื้อนำเข้ามาเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เราก็ใช้เงินบัญชีนี้ในการจ่ายไป
เพราะฉะนั้นเราจะไม่กระเทือน ในเรื่องของไอ้ตัวนี้เลย

อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นต้นทุนเนี่ยอันเนี้ยเป็นส่วนที่เราต้องบริหารเองละ
พอส่วนนี้ถ้าเกิดค่าเงินบาทอ่อน เราก็ได้เม็ดเงินมากขึ้น
ค่าเงินบาทแข็งเม็ดเงินเราก็น้อยลง
เราก็ต้องบริหารจัดการประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

ในเรื่องของการแข่งขันในตลาดนะครับ
วิธีมองตลาดที่เราเชื่อแล้วเราก็ดำรงตนอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครมาแข่งกับเราหรอกครับ
ครับ เพราะในวิธีการมองผมคือเราแข่งกับตัวเอง
พูดถึงฟีเจอร์การใช้งานนิดหนึ่งนะครับ
ที่เขาเรียกว่าปรับเอนไปพร้อมๆกัน
ขณะเดียวกันเราสามารถจะแยกส่วนในการปรับเอนได้
ของเราเนี่ยแยกส่วนปรับได้หมดนะฮะพิงหลังก็ค่อยๆปรับ
ที่นั่งก็ให้ปรับ เราสามารถจะปรับได้ มันสามารถขยับได้
ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีใครมีอะฮะ
เรามี warranty ที่มั่นคงถาวรความหมายคือ
พอเรานั่งลงไปแล้วเนี่ยตัวน้ำหนักเราที่ลงไปต้องถูกกระจาย
อยากจะให้คุณธนากรช่วยแชร์เคล็ดลับนะครับ
ที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ
ให้กับรายการเราสักเล็กน้อยครับ
คือถ้าเกิดเราเลือกจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราต้องมุ่งมั่นกับมัน
ความหมายคือเราต้องศึกษาแล้วก็ต้องรู้จริงสิ่งที่เราจะทำ ครับ

โอกาสที่มันจะพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราจะทำธุรกิจจริง
แล้วก็มุ่งมั่นทำอย่ายอมแพ้ครับ
เพราะว่า you ยอมคือ you ตายแน่นอน
ผมว่ามีหนทางเดียวคือต้องเดินไปข้างหน้า
เดินไม่หยุดจริงๆครับเพราะว่าเมื่อไหร่หยุด

เพราะฉะนั้นอย่ายอมให้ตัวเองเป็นคนที่หยุดนิ่ง
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคน

จริงๆต้องบอกว่าย้อนไปก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ นะครับ ใช่ครับ

จุดเริ่มต้นของความสำเร็จย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ติดต่อกับต่างประเทศนะครับ
โดยเฉพาะทางฝั่งของอเมริกาแคนาดา
แต่แน่นอนว่าโอกาสไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
แต่โอกาสเนี่ยผ่านกระบวนการคิดแล้วก็การวิเคราะห์ผ่านการศึกษาอย่างรอบคอบ
รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือความชัดเจน
อย่างที่คุณธนากรบอกนะครับทุกอย่างเวลาเราทำกับบริษัทระดับโลกเนี่ย
แล้วก็มีทุกอย่างที่ตรวจสอบได้
ซึ่งเส้นทางการประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับแน่นอนว่า
รวมถึงการพัฒนาสินค้าแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้า

ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามาอย่างยาวนาน
แล้วก็ยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะครับ
เดี๋ยวอาจจะแอบไปลองนั่งดูนิดนึงนะครับ
อยากเชิญคุณผู้ฟังนะครับไปลองทดสอบได้
ตอนนี้ทั้ง เจ็ดสิบ สาขา ทั่วประเทศนะครับ ครับ ครับ

วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับคุณธนากรเกษตรสุวรรณนะครับ